ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

กับนาฬิกา Garmin Forerunner คุณผู้ชม

เมนูอาหารเจที่อยากให้พิธีกรทานคืออะไร
พร้อมกับบอกเหตุผลด้วยนะครับ
ง่ายแค่นี้แฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาด้วย
เราจะได้ติดต่อกลับนะครับเดี๋ยวเราประกาศผลวันศุกร์นี้นะครับ
อ้าวบอกกันมาจริงก็ออกมามากมาย
สมมุติคุณตอบมาแล้วมันโดนใจเราเมนูนั้น

เลยต้องติดแฮชแท็กไอ้ตัวสี่เหลี่ยมอะ

ใครถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยกมือขึ้นเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตอนนี้คอรมอเขา
เขียวครับเขาจะฮะช่วยเหลือค่าไฟแล้วก็ค่าน้ำต่ออีกหกเดือนค รับ โอ้โ ฮ นี่ครับคุณผู้ชมเป็นข่าวดีแต่วันเลยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยคอรมอครับเขามีมติเห็นชอบ
ขยายเวลาบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำปลาปลาครับ
สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเมษาปีหน้าเลย

โดยคนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือน

ได้สิทธิ์ใช้ไฟฟรีไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับ
แต่ว่ากรณีใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน
ได้รับเงินช่วยเหลือ สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนไป
แต่หากใช้ไฟเกินกว่านี้นะครับ

มาดูค่าน้ำกันบ้างค่าน้ำเป็นยังไงนะครับ
ในส่วนของค่าน้ำเนี่ยนะฮะจะช่วยค่าน้ำเดือนละหนึ่งร้อยบาทต่อครัว เรือน อืม
กรณีที่ใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ
แต่ถ้าหากใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็ต้องจ่ายเองตามจริงนะครับ
นี่ฮะเดิมมาตรการนี้จริงแล้วจะหมดวันที่สามสิบกันยา
แต่ว่าเขาก็ไฟเขียวเนาะขยายเวลาไปให้อีก
ก็เป็นการลดภาระให้กับประชาชนแต่ว่าก็จำกัดกลุ่มนิดนึง
แต่ก็ไม่เป็นไรยินดีด้วยสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับครับ
แสดงว่าเงินก็ในกระเป๋ามันจะเหลือขึ้นสิทั้งนั้น เออ ใช่ เป็นข่าวดีนะ

ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องตอนนี้นะคะสามวันนี้วันพุธพฤหัสศุกร์
จะต้องติดตามเลยคือเรื่องของสภาพอากาศ

แต่ทีนี้เขาบอกว่าโอ้โหช่วงที่พัดขึ้นฝั่ง
สร้างความเสียหายให้กับประเทศเวียดนามเยอะเลย
เพราะนอกจากฝนเยอะแล้วลมแรงด้วยค่ะ

อุ้ยคุณ นี่คือภาพความรุนแรงของพายุโนรูนะคะแรงถึงขั้นทางการให้เขาประกาศเคอร์ฟิวเลยนะ
เขาประกาศเคอร์ฟิลล์เฉพาะเมืองดานัง ปะละกวางนาม
ไม่ให้ประชาชนออกนอกเคหสถานและสั่งอพยพประชาชนกว่าแปดแสนคน พอ อืม
เวียดนามแล้วการเดินทางของเขาก็คือลักษณะการเดินทางจากฝั่งตะวันออกมาตะวันตก
เข้าลาวลำดับถัดไปเป็นประเทศไทย ครับ
แต่ช่วงของการขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วเขาจะอ่อนกำลังลง อ๋อ
แต่ขอเลยว่าให้อ่อนกำลังลงเยอะๆเลย คือเรื่องของเรื่องอะมันอ่อนกำลังลงจริง
แต่เหมือนกับว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ต้องปะทะกับโนรูไง ใช่
เขาก็เลยได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะ
แต่ทีนี้เขาต้องผ่านภูเขาถึงสองประเทศ
แต่ทีนี้พอขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วเราต้องมาลุ้นนะคะว่า

งั้นจะต้องติดตามเลยนะว่าคืนนี้ตีหนึ่งเนี่ยฝนจะตกหนักแค่ไหนโดย
เพราะพื้นที่แรกที่รับฝนก็คืออำนาจเจริญอุบลราชธานีค่ะ
ชาวอำนาจนะและอุบลนะเตรียมตัวรับมือให้ดีก่อนแล้วกันเนาะ
ทีนี้มาดูการประกาศอย่างเป็นทางการของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยสีแดงดูตามแผนที่เลยสีแดง
คือพื้นที่ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
อำนาจเจริญอุบลราชธานีและศรีสะเกษนี่คือพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
และมีสองจังหวัดภาคตะวันออกคือจันทบุรีและตราดด้วย
จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันได้ด้วยนะคะ
ส่วนจังหวัดอื่นอีกสามสิบจังหวัดเอาตัวอย่างละกันค่ะ
กรุงเทพและปริมณฑลต้องรับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก
เช่นเดียวกันและโดยเฉพาะกรุงเทพนะเป็นพื้นที่ปลายน้ำนะคะ
ก่อนหน้านี้ฝนก็ตกเยอะแยะแล้วในช่วงต้นน้ำนึกภาพไม่ออกเลย

อะ เรื่องของฝนตกเนี่ยมันก็นำมาซึ่งน้ำท่วมถูกไหม
แล้วถ้าน้ำท่วมบางทีมันอาจจะไม่ได้ท่วมมากนักหรอก
เพราะว่าอย่างในกรุงเทพบางทีเนี่ยน้ำท่วมน้ำขังแล้วเนี่ย

แต่บางคนน่ะเขารับ ถึงจะน้ำท่วมขนาดไหนก็รับและไปส่งด้วยครับเออ
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
บริษัทส่งอาหาร ยี่ห้อนี้สีนี้เขาไป ส่งให้จริง ครับ อ่า
เดี๋ยวต้องต้องเปลี่ยนชื่อไหม เป็น

เรียกได้ว่าสะดวกสบายถึงที่จริง

ที่อุตส่าห์เอามาให้ดูกันเป็นภาพน่ารักใน
ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ถ่ายเนี่ยเป็นทหารหรือเปล่าที่เหมือนกับว่าไปเจอในจังหวะนี้พอดีว่า
จะรู้จักกันดีกำลังเหมือนว่าพายเรือไปส่งอาหารอืม
ถึงเวลาช่วงที่ฝนตกหนักมันก็เป็นเรื่องยากที่จะไปส่งอาหาร
เอาซื้อของเตรียมไว้ที่บ้านแล้วกัน
ช่วงสามวันนี้เนาะฝนตกหนักนะคะ ใช่ครับ
หลังจากสั่งรายเดอร์สั่งอาหาร
แล้วอย่าลืมดูให้ดีนะคุณผู้ชม
เพราะเห็นเขามีข่าวปลอมออกมาจากกรมจัดหางาน
ว่าเฮ้ยเนี่ยเขาก็แชร์มานะว่า
มีโครงการสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพ
มันจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะกรณีมีการแชร์ข่าวปลอมนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
กรมการจัดหางานเปิดโครงการสร้างงาน
สร้างอาชีพงานออนไลน์งานพาร์ทไทม์

ทางกรมจัดหางานกระทรวงแรงงานเนี่ย
เขาออกมาบอกแล้วนะครับว่าภาพแล้วก็ข้อความที่มีการเผยแพร่เนี่ย
ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนะเป็นข่าวปลอมครับ
แล้วก็มีการใช้สัญลักษณ์ของกรมการจัดหางานด้วยนะครับ
เนี่ยครับโอ้โหดูดิฮะเนี่ยเนียนมากเลยนะเป็นผมผมก็เชื่อนะดูผ่านอะ
มาดูข้อความหน่อยข้อความเขาบอกว่าไงฮะ
ข้อความเขาบอกว่าโครงการสร้างงานสร้างอาชีพงานออนไลน์
งานพาร์ทไทม์ใครก็ทำได้สำหรับคนอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
ที่มีใจรักพร้อมที่จะทำงานสามารถใช้เวลาว่าง
แล้วก็มือถืออันนี้มันแปลกนะเฮ้ยมือถือและอินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ย
รู้สึกว่าใช่หรือเปล่าก็เห็นแบบนี้พร้อมนะครับอย่าไปเชื่อนะ
แต่ว่ามาลักษณะแบบนี้ใช่ไหมว่าคุณสมบัติยังไงบ้าง
นี่เป็นคนใจดีอายุยี่สิบมีเวลาว่าง
แล้วก็มีแค่มือถืออินเตอร์นงอินเทอร์เน็ตก็มีเรียกได้ว่าพร้อมเลย
เอางี้ละกันดูให้ดีก่อนแล้วกันนะ

เว็บไซต์จากกรมจัดหางานหรือว่าที่เราขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ
เช็คให้ดีนะข่าวนี้ปลอมจริงสลับกันไป
เรานี่แหละจะเป็นกระบอกเสียงบอกว่าอันไหนปลอมไหนจริงนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เอ๊ะผู้หญิงคนนี้ยังไงนะ

เป็นศรีการายหนึ่งบุกเข้าไปถึงกุฏิของพระ

แต่เข้าไปรื้อข้าวของเครื่องของออกมาจากกุฏิ

คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะ
เขาถามว่าทำไปทำไมทำไปทำไมไม่เกรงใจเหรอ
เธอบอกไม่เกรงใจหรอกพระยังไม่เกรงใจเลย
คนจะไปเกรงใจทำไมอ้าวดูคลิปค่ะ
ผมทำอะไรไม่เกรงใจชาวบ้านเกรงใจกรรมการเกรงใจ เกรงใจทำไมชาวบ้านขนาดพระยังไม่เกรงใจเลยจะเกรงใจทำไม
ชาวบ้าน ไม่มีสิทธิ์ก็ อย่าเอาให้พระอยู่ไม่ได้ก็แล้วกันมึงมาบวชกี่พรรษาไม่เกี่ยว พรรษาไม่เกี่ยว คุณอยู่ที่ไหนถึงมาทำลายทรัพย์สินวัด เดี๋ยวก็รู้ เออ

เคลียร์กับคุณนอกจาก ตำรวจ เฮ้ยผม ถ้าเกิด มานะมีดไม้ก็จะไม่ถือบอกให้ มาเคลียร์

คนนี้เขาพูดอะไรนะจะบวชมากี่พันศาไม่เกี่ยว

โอ้ยไม่เอานะ
ไม่ได้นะแล้วบุกเข้าไปถึงกุฏิพระแบบนี้
เอาข้าวของทิ้งกระจุยกระจายเต็มไปหมดเลยอะ

เขาก็พูดใช่ไหมไม่เกรงใจไม่เกรงใจชาวบงชาวบ้านบ้างเหรอ
ชาวบ้านยังไม่เกรงใจแล้วภาษาพระจะไปเกรงใจทำไม โอ้โหขนาดนั้น
เลยเหรอ สวนว่าอย่างนั้นอีกอ้าวคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาถ่ายคลิปไว้คลิปนี้ค่อนข้างยาวนะคะแต่ตัดมาให้ดูเนี่ย
บางช่วงบางตอนที่มันเด็ดคำพูดของเขาประโยคนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดไทยเจริญจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะพอเข้าไปในวัด
โยนข้าวของออกมาระเกะระกะเต็มพื้นไปหมดเลย
แล้วคนที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ถ่ายไปด้วยก็ห้ามไปด้วย
แต่ท่าทางไม่น่าจะสนใจคำห้ามปรามเลยนะลักษณะแบบนี้นะคะ
ช่วงท้ายคลิปค่ะเขาบอกว่าหญิงคนนี้ได้ถือมีดขอ
แกว่งไปแกว่งมาก
เริ่มอันตรายแล้วนะเริ่มน่ากลัวแล้วนะครับ

แย่งมีดออกมาได้แล้วก็รวบตัวเอามือไพร่หลังไว้
นี่นี่เป็นภาพนี้เห็นมือไหมนั่นมีมีดขออยู่ด้วยมือขวานั่น
ใช่แต่ตอนนี้ไม่พูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
บอกว่ามาจับเธอทำไมมาจับเธอทำไม
สรุปสุดท้ายส่งตำรวจนะถึงจะพูดรู้เรื่องนะ
แต่ก็อยากจะรู้แหละว่าผู้หญิงคนนี้มีที่มาที่ไปอะไรยังไงคุณสุภัสรา

ไปถามพระลูกวัดไทยเจริญศุกร์นี่แหละนะคะ
ชื่อว่าพระเดชนรงค์พระเดชนรงค์อธิบายว่า
ผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในคลิปที่มารื้อข้าวของในกุฏิ

กันแล้วนะย้ำว่าเลิกกันแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่พระเด่นนรงค์เนี่ยฉันเช้าอยู่
จู่อดีตภรรยาเดินเข้ามาเลยมาขอเงิน
ท่านก็เลยบอกเอารอก่อนรอก่อน
แต่อดีตภรรยาไม่รอค่ะ
ไม่ทราบว่าไม่เข้าใจหรืออะไรยังไงก็ไม่ทราบนะ

อลวาดใหญ่เลยทำลายข้าวของ
บอกว่าจะค้นหาเงินและสรุปได้ไปเหมือนกันนะห้าร้อยบาท
นอกจากนี้พระเดชนรงค์ค่ะบอกว่า

อยู่กันอยู่กินกันสิบปี

ตัวท่านเองเคยติดสุรา
ทำตัวไม่ดีก็เลยออกมาจากภรรยาซะ
ก็เลิกกันแล้วไง ตัดสินใจเลิกกับเขาซะ

อดีตภรรยาเนี่ยอยู่ที่บ้านไง
หลวงพ่อก็เพิ่งรู้ว่าอดีตภรรยาป่วย
ลักษณะคือไม่พูดไม่จาช่วงนี้ดีขึ้นแล้ว
แต่ก็มาตามหาหลวงพ่อจนเจอว่าบวชอยู่วัดแห่งนี้ค่ะเอาฟังเสียงหลวงพ่อค่ะ เคยเคยเป็นผัวเมียกันก็จริงว่าพูดง่ายๆว่าอย่างนี้ผัวเมียเถอะเพราะฉันพูดคำศัพท์เขาก็ไม่ค่อยเป็นหรอก
หามาดูธรรมดาฉันก็ไม่ได้ว่าดอกอย่างวันพระอย่าง
จะมาทำบุญก็มาก็บอกก็สอนให้อยู่ ทีนี้มาบางที มาอย่างเงี้ยมันมันไม่ถูกหรอกโยมว่า ถึงจะมาสองคนก็จริง เพราะว่าพฤติการที่เขามาเนี่ยเขาจะมาขอเงินทุกครั้งถูกไหม
ใช่ เราเราก็ไม่มีเนาะเราก็ต้องหลบไปก่อน อ๋อครับเข้าใจละ
ถึงมีจะว่าจะว่าไม่มีก็ไม่ได้มี
แต่เราก็ต้องไว้เวลาเจ็บเวลาเป็นของเราด้วย
ทีนี้ถามหลวงพ่อนะหลวงพ่อหลวงพ่อจะเอายังไงกับอดีตเมียเนี่ย
หลวงพ่อบอกว่าไม่แจ้งความดีกว่าอยากอยู่แบบสงบสงบนะ
ส่วนอดีตพันรยาแต่
ใจอยากอยู่แบบสงบแต่อดีตภรรยาดูเขาทำดิจะสงบยังไงเนี่ย
ไม่พาให้สงบเลยอะ
ทีนี้อดีตภรรยาทราบมาจากตำรวจว่าทางญาติได้รับตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรีเพื่อรักษาต่อไป
ทีนี้เราก็ไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่ามีอาการป่วยอะไรบ้าง
ป่วยทางกายหรือป่วยทางจิต
นั่นน่ะสิก็ต้องไปรักษาตามอาการนะ
ใช่ค่ะ เอามาเรื่องนี้กันหน่อยไปดูคลิปคลิปหนึ่งดูแล้วก็ตกอกตกใจ

ผู้โดยสารเหมือนจะบอกบังคับให้กับคนขับแท็กซี่ช่วยฝ่าไฟแดงหน่อยค่ะ

ไฟแดงตรงนี้มันติดนานค่ะ
อ้าวติดนานไฟแดงถ้าถ้าเรารอไม่ ได้ก็ลง รถไป ไม่ ไปก็คือไม่ไป

ไม่ได้หาเรื่องคุณไม่ใช่เจ้านายผม
ไม่ต้องหาเรื่องค่ะไม่ไปก็คือไม่ไปค่ะ
นี่นะฟังไว้นะทุกคนนะเนี่ยไฟแดงนี่นะ

ไฟแดงนะครับ มันสั่งให้ผมบริการนะครับ
อย่าสร้างกระแส เออ นิ่งก็จบแล้วคุณงานบริการน่ะ
บริการแล้วคุณไม่ใช่เจ้านายไงคุณเป็นแค่ผู้โดยสาร

อย่างแรกเรื่องของการขอให้ฝ่าไฟแดง
แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปนี้เองแล้วก็เอาไปโพสต์เอาไว้เอง

เป็นแยกที่แบบมันติดนานอย่างที่คุณผู้หญิงบอก
ถูกถ้าติดแล้วมันจะติดยาติดนานแต่ว่า

แต่ในช่วงจังหวะนั้นที่คุณผู้หญิงที่เขานั่งรถมาด้วยเนี่ย
เขาเห็นแล้วมันยังเป็นไฟเหลือง

แท็กซี่พี่เหยียบเลยช่วยฝ่าไปเลยได้ไหม พี่แท็กซี่เขาก็เห็นท่าไม่ดีเกิดว่ามันไม่ทันล่ะ

เขาก็เลยไม่ฝ่าไฟแดงจอดรอไฟแดงแบบนี้ก็เหมือนกับว่ามี
เถียงกันซึ่งเถียงอะไรก่อนหน้าคลิปเราไม่รู้แต่สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับว่าตกลงกันไม่ได้
คนขับแท็กซี่เขาก็เลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเราก็ได้ได้เห็นเฉพาะช่วงที่เขาโต้เถียงกันแล้ว
ลักษณะมันออกมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับอย่างแรกที่เขาถกเถียงกันก่อนก็คือ
คุณจะไปบังคับให้ใครฝ่าไฟแดงไม่ได้นะถูกไหม เออขณะเดียวกันสิ่งที่คุณผู้หญิงเขาบอกว่า ใช่
พี่ทำงานบริการคนขับแท็กซี่พี่ก็ใจเย็นจะได้จบกันไปก็ถ้าฟังแบบนี้แล้วเนี่ยเหมือนกับประมาณว่า
ฝั่งของผู้โดยสารเองเขาก็ไม่ได้อยากจะมีเรื่องต่อแล้วแต่ก่อนหน้านั้นมันน่าจะมีการถกเถียงมาก่อนแล้วไง
มันเป็นคลิปแค่ ช่วงไม่ได้ไม่ได้เกิดทั้งหมดนะเนาะ สั้น เพราะฉะนั้นเราจะไปตัดสิน คนขับแท็กซี่กับผู้โดยสารว่าใครผิดใครถูก
คงจะไม่ได้ อืม ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เอาเดี๋ยวรอนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของผู้โดยสารเอง ฝั่งของคนขับรถแท็กซี่น่าจะมีการชี้แจงออกมาหลัง จากนี้ละกันนะคะอืม ครับ
จากเรื่องคลิปของแท็กซี่แล้วไปกันที่สระบุรีบ้างคุณผู้ชมครับ โจรโรคจิตเขาเข้าไปกลางวันแสกๆเลยนะ
ยกางเกงในครับโอ้ย นี่ฮะ
อันนี้คือวินาทีที่โจรเนี่ยเขาจอดจักรยานไว้ เสร็จแล้วเขาเดินเข้ามาเดินมาท
ตัวเองเลยอะดึงเลยอะ แล้วทำไงต่อ เนี่ยคือประตู

ถึงแปดตัวโอ้โหเอาไปเยอะเลยนี่ฮะ
ภาพนี้เป็นภาพจากหลังร้านข้าวมันไก่ในพื้นที่อำเภอแก่งคอยนะฮะ
คือนางยานิถาประพรมมาอายุสามสิบห้าปี
เจ้าของร้านขายข้าวมันไก่เนี่ยเขาบอกว่าเธอเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังเนี้ย
เพิ่งย้ายเข้ามาส่วนช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาออกไปซื้อของ
ครับเสร็จแล้วกลับมาถึงมีป้าป้าเจ้าของบ้านเช่าเนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยเธอเธอ
ได้ใครมาเก็บของหรือเปล่าเห็นผู้ชายเดินเข้ามานะแฟนเฟิร์นหรือเปล่า
เธอก็ออกไปดูหน่อยไปดูหลังบ้าน
จ๊ะโอ้ยเฮ้ยเพราะว่ากางเกงในหายไปเกือบหมดเลย
เหลือไว้สองตัว เหลือไว้ ทำไมเออจะให้ใส่หรือเปล่าเหลือไว้สองตัว ประตูเปิดอย่างนี้เลยเหรอ
คนร้ายในกล้องวงจรปิดเนี่ยเธอบอกเธอก็ไม่รู้จักมาก่อนนะ
ว่าเขาเนี่ยจะมาทำอะไรไม่ร้ายไม่ดีหรือเปล่า
กล้าทำขนาดนี้แล้วยังไงรู้ไหม
รอดพ้นไปสุดท้ายมันได้ใจมันทำหนักกว่านี้อีกนะ

หญิงกลัวนะเอาอย่างนี้ละกันคุณผู้หญิงนะคะ
เบื้องต้น ล็อกบ้าน

อย่างแรกนะล็อกบ้านเพื่อความปลอดภัยก่อนเนาะ

และอย่างที่สองต่อมาคลิปนี้ยังไงซะ
เอาไปด้วยเป็นหลักฐานและเอาไปแจ้งความกับคุณตำรวจเอาไว้ก่อน

อย่างน้อยสายตรวจเขาจะมาตรงนี้บ่อยมากขึ้น
ใช่คุณแนะนำดีคุณแนะนำ

เวลาไปซื้อของจะต้องตามหามองหาสัญลักษณ์คำว่าเจ๊

ใช่ต้องเขียนก่อนนะไม่งั้นไม่กล้าซื้อนะคะ

แต่ทีนี้ย้ำหน่อยนะว่าต้องดูให้ดีว่าเขาเขียนคำว่าเจจริงหรือเปล่าค่ะ

ผลิตจากปลาไส้ตัน

แล้วมันแล้วมันเป็นเจยังไงอะ

เออแต่ทำไมข้างบนเขียนว่าปลาไส้ตัน

จะได้กินเจไหม เออยังไง งง

เพจนี้นะครับเพจชื่อว่าเพจผู้บริโภค
เขาเขียนแบบนี้เลยนะเขาบอกว่ากำหมัดใช่ไหม
กำหมัดเลยผลิตจากปลาไส้ตันแต่ทำไมเจ
ลองดูดีเจ้าคำว่าเจที่เขียนอยู่ข้างล่างตัวสีดำน่ะ
ชาวเน็ตเข้ามาดูแล้วเขาแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันไป
เอาคุณผู้ชมคิดแบบชาวเน็ตหรือเปล่า

ชาวเน็ตคิดว่าเขาเขียนว่าสิบเจ็ดหรือเปล่า

เอาใช่ไหมล่ะเอาใช่ไหมล่ะคุณจูด้งว่าใช่ไหมล่ะ
เออถ้ามองเป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้นะ

เอ๊ะหลายคนนะหลายคนนะแสดงความคิดเห็นว่ามันนั่นนั่นมัน

ราคาราคาสิบเจ็ดบาท ไม่ได้จะเขียนว่ามันคือผลิตภัณฑ์เจ
ไม่ใช่ แต่มันคือผลิตภัณฑ์ที่มีราคา สิบเจ็ดบาท อืม ใช่ ทีนี้ถ้าจะเอาให้ชัวร์เลยนะ
สัญลักษณ์เจต้องเป็นสัญลักษณ์กลมขอบสีแดงข้างในสีเหลือง
แล้วเขียนคำว่าเจด้วยตัวสีแดง ถึงจะเป็นเจจริง ตายแล้ว
สรุปนี่ก็คือน้ำปลาราคาสิบเจ็ดบาท อย่าเพิ่งกำหมัดกันนะคะ

ถามต่อมาว่าน้ำปลาเจมีมั้ยเอาจริงมั้ยน้ำปลาเจ
ดิฉันตอบไม่ได้คุณผู้ชมค่ะตอบมาหน่อยละ
ถ้าคุณรู้นะคุณบอกผมดิอันนี้ผมสงสัยจริงน้ำปลาเจมันมีไหม?

แต่ก็ไม่รู้ไงลองบอกมาเผื่อยุคนี้สมัยนี้

นี่มันอะไรหลายอย่างที่เป็นเจมันมีให้ได้ดูนะ
ใช่ค่ะ มาเรื่องนี้กันบ้างไอเดียบันเจิดจริงสำหรับผอโรงเรียนนี้
ให้เด็กนักเรียนฝึกพูดภาษาอังกฤษกับนักท่องเที่ยว
อุ้ยอยากเป็นนักเรียนอยากเป็นนักเรียนจังเลยค่ะ

คุณนี่ เทสคุณนี่มันใช่จริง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
ฟังข่าวนี้คุณจูด้งมาฟังข่าวนี้ด้วย
เล่าให้ฟังหลายคนงงว่าทำไม
ฝรั่งถึงบุกเข้ามาในห้องเรียนของนักเรียนแบบนี้

งงใช่ไหม ที่นี่ครับคุณผู้ชมโรงเรียนแห่งนี้นะครับ ครับ
คือโรงเรียนพระราชทานบ้านเกาะพีพี
อยู่ที่ตะบนอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี

นักท่องเที่ยวเยอะแล้วโรงเรียนแห่งเนี้ย
อยู่ติดกับจุดที่นักท่องเที่ยวเขามากันเป็นประจำ
ผอเขาก็เลยได้ไอเดียว่าเอาไหนๆนักท่องเที่ยวที่เป็นฝรั่งฝรั่ง
พูดภาษาอังกฤษไหนก็มาแถวนี้ทั้งที
ก็เชิญเขามาให้ความรู้ให้ประสบการณ์กับเด็กๆด้วยการพูดภาษาอังกฤษ
กับคนที่เขาเป็นนาทีสปีกเกอร์
ก็คือเป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษในประเทศนั้นจริง

เขาบอกเขาบอกตามไอมาเลยอยู่
พอมาถึงก็สวัสดีกับนักเรียนนะเอา Hello Hello student
นักเรียนก็ Hello teacher how are you sit down goodbye
อันนั้นมันสมัยผมแต่สมัยนี้เก่งกว่าผมเยอะผมจะบอกให้
แล้วมันมีมากมายหลายกิจกรรมที่ทางโรงเรียนแห่งนี้เขาเปิดให้นักท่องเที่ยว
ที่เขามาสัญจรที่นี่แล้วเขาเต็มใจพร้อมใจจะมาให้ความรู้เด็ก
ได้มาเปิดประสบการณ์ได้เป็นคุณครูจำเป็นกับโรงเรียนนี้
น่ารักมากแล้วมากันหลายคนเลยนะคะเนี่ย
ขอขอบคุณก่อนเลยพอสมควรบายศรี
แล้วเป็นเจ้าของติ๊กต๊อกคลิปนี้ด้วย ที่เขาเอามาโพสต์ลงอืม
เพราะว่าเขาบรรยายในแคปชั่นแล้วก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวอย่างนี้ว่า
เป็นการเปิดโอกาสฝึกฝนให้กับเด็กได้กล้าพูดกล้าฟัง
นักท่องเที่ยวต่างชาติอันนี้มันเป็นปัญหาคลาสสิกของคนไทยเลยนะ
นักเรียน ไทย ใช่ถ้าย้อนมาตอนสมัยผมเด็กๆผมก็ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งนะ
จริงเจอแล้วแบบ ตัวแข็งเลยนะตัวแข็งอย่างนี้เลย
แล้วก็ถ้าบอกว่าทางถามทางไปทางไหนรู้ชี้ซ้ายขวา
Yes no okay ยังไม่กล้าพูดเลย จริง
ให้เด็กเขาได้มีการฝึกอย่างนี้มันเป็นการเสริมประสบการณ์
แล้วเมื่อเขาโตไปเขาจะได้กล้าพูดภาษาอังกฤษ
การพูดภาษาอังกฤษสำคัญคือความมั่นใจ มั่นใจเท่านั้นแหละ ถูก
พูดไปเถอะเขาพยายามทำความเข้าใจเราอยู่แล้ว ใช่ไหม
หลังผมได้ข่าวว่าคุณสำเนียงดีขึ้นเรื่อยเลย
ดีจากอะไรเหรอฮะ เออ
บ่อย เรียนบ่อยเรียนบ่อยเรียนบ่อยเรียนบ่อย
ปากสั่นพูดไม่ค่อยจะถูกแล้ว
พอจากฝึกภาษาอังกฤษพาคุณผู้ชมไปกินกะเพรากันหน่อย
เมนูยอดฮิตของคนไทยคิดอะไรไม่ออกสั่งกะเพราก่อนเลยนะคะ
บอกว่าร้านนี้มีสตอรี่เป็นของตัวเองเกี่ยวกับคนขาย
เคยลำบากมาก่อนแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องของรสชาติอร่อยจริง
น่าทานมาก และชื่อร้านอ้าวชื่อร้าน โอ้โห ชื่อร้านว่าอะไร
อ้วนตรึมกะเพราตะหลิวตัด
ชื่อร้านเขานะเราไม่ได้มาบูลลี่รูปร่างลักษณะอะไรเขานะ
แล้วเขาภูมิใจด้วยที่เขาจะใช้ชื่อร้านแบบนี้
แล้วโอ้โหไม่ภูมิใจได้ไงน่ากินขนาดนี้

โอ้โหไข่ดาวจริงกะเพราไม่ว่าจะกะเพราอะไร

คือน้ำลาย อ่านอ่านติดขัดหน่อยนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยถ้าดูภาพนี่คือกะเพราในอุดมคติ

คุณจะใส่พวกข้าวโพดอ่อนหรือว่าถั่วฝักยาว
แล้วแต่ แล้วแต่คุณชอบแต่ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นสไตล์นี้
กะเพราดั้งเดิมแห้งค่ะ
แล้วเขาบอกว่าโอ้โหราคาแบบนี้
คือถ้าเทียบกับปริมาณถือว่าให้เยอะ
ร้านนี้นะคะดังมากในโลกโซเชียลมีเดีย
เกี่ยวกับเจ้าของร้านนี่แหละเจ้าของร้านชื่อว่าน้องทีนค่ะคนที่ยืนผัดอยู่
สักครู่ นี้ น้องทีเนี่ยเป็นเด็กไร้บ้านไร้ญาติมาตั้งแต่อายุ สิบหก ปีเลยนะ เจอกับพี่ใจดีท่านหนึ่งมาช่วยเอาไว้แล้วก็สอนน้องทำอาหารเพื่อที่จะเลี้ยงชีพ สร้างรายได้และน้องก็ได้รับการสนับสนุนจนมีร้านกะเพราเป็นของตัวเอง เก่งมาก ยังไงคะอ๋อเห รอ เฮ้ยเออ อุ้ย เออจริง เฮ้ยเก่ง ผมเคยเจออยู่คนหนึ่งเขาขายกะเพราอย่างเงี้ย แล้วเขาขายได้ดีด้วยแล้วเขา ใช้ชื่อว่ากะเพราโวยวาย คือมันจะมีเอกลักษณ์ในการผัดแล้วเขาผัดแบบนี้เลย ผมไม่แน่ใจคนเดียวกันเปล่าที่ไป อ่า ครับ อ๋อค่ะ

แล้วเรื่องราวความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรกันต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่กัดสะบัดข่าวช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองกันหน่อยผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กๆอยู่ในครอบครัวอย่าให้คลาดสายตาเลยนะที่ประเทศจีนค่ะน้องคนนี้โอ้โหไปทำอีท่าไหนไม่รู้นะคะหัวไปติดอยู่ตรงลูกกรง ครับ
ระเบียงและตัวเนี่ยออกอยู่นอกระเบียงแบบเนี้ย แล้วน้องเขาพยายามดิ้นไงอยากจะออกเอง